สำหรับลำดับต่อไปในการอัญเชิญพระบรมศพนะคะ จะเป็นแบบเรียบง่ายที่เคยปฏิบัติกันมาในอดีต
โดยใช้รถของทางโรงพยาบาล
ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเส้นทางที่ใช้เคลื่อนพระบรมศพจากโรงพยาบาลสิริราช

การเคลื่อนพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ใช้เส้นทางจากโรงพยาบาลสิริราช

เลี้ยวขวาขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า

ผ่านท้องสนามหลวง และเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมหาราช เข้าประตูเทวาภิรมย์สู่พระบรมมหาราชวัง